ไปสอบถามความคิดเห็นของประชาชน
ซึ่งมันส่งผลกระทบกับชีวิตของประชาชน
ให้ไปประเมินแล้วก็ไปกระทบกันกับข้อมูลของสาธารณสุข
ว่าหลังจากใช้มาเกือบสองเดือนมีข้อดีข้อเสียอย่างไร
เห็นว่ายังคงให้มีต่อไปหรือจะยกเลิก
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ พลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช ยอมรับมีการให้สำนักข่าวกรองแห่งชาติรวมถึงกอรมนทำโพลสำรวจความ
เห็นของประชาชน เพื่อสอบถามเรื่องการพิจารณายกเลิกพรกฉุกเฉิน ซึ่งความจริงไม่ใช่เฉพาะสองหน่วยงานนี้เท่านั้น แต่ยังมีหน่วยงานอื่นๆ ทั้งของรัฐและเอกชน ที่ทำโพลสำรวจความเห็นประชาชน

เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ต้องนำมาพิจารณา

ที่จะต้องยกเลิกพรกรฉุกเฉิน
เพราะต้องคำนึงถึงข้อมูลสาธารณสุขเป็นหลัก
แต่มีแนวโน้มอาจจะยกเลิกภายในสิ้นเดือนนี้
หลังครบกำหนดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องมานั่งประเมินร่วมกัน
และดูความร่วมมือของประชาชนและสถานประกอบการอีกครั้ง
ด้านนายอนุสรเอี่ยมสะอาดโฆษกภักดิ์เพื่อไทย
ระบุแนวคิดที่จะให้กอรมนทำโพลสอบถามประชาชน
เรื่องยกเลิกพรกรฉุกเฉินหรือไม่

ประชาชนไม่มั่นใจว่าจะให้กอรมน.
เพราะที่ผ่านมากอรมนถูกตั้งคำถามมาตลอด
ว่าถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง
หากพลเอกประยุทธ์ต้องการทำโพลให้เป็นที่ยอมรับ
ควรทำโดยสถาบันทางวิชาการที่มีมาตรฐาน
โปร่งใสตรวจสอบได้

สสนครศรีธรรมราชภักดิ์ประชาธิปัตย์
ที่แม้จะเป็นสอสอในพักร่วมรัฐบาล
แต่ก็ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วย
กับการให้กอรมนทำโพลดังกล่าว

หรือความพึงพอใจของคนมาเป็นเกณฑ์ตัดสินไม่ได้
นายกควรตัดสินใจจากข้อมูลทางวิชาการ
และปรึกษาคณะอาจารย์แพทย์ที่มีความรู้

นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกภักดิ์พลังประชารัฐ
กล่าวว่าจากการที่สำนักวิจัยซุปเปอร์โพล
เปิดเผยผลสำรวจแนวโน้มฐานสนับสนุนของประชาชน
จากจุดยืนทางการเมืองต่อรัฐบาล
หลังตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลด
พบว่าคนสนับสนุนรัฐบาลเพิ่มมากขึ้น
จากร้อยละ สามสิบหกจุดสอง มาอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบหก
ในขณะที่คนไม่สนับสนุนรัฐบาลลดลง
จากร้อยละ ยี่สิบหกจุดหก มาอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบสอง
จึงมองว่ารัฐบาลเดินมาถูกทางแล้ว

ที่ผลเอกประยุทธ์ทุ่มเทแก้ปัญหาร่วมกับทุกฝ่าย
ส่งผลให้พี่น้องประชาชนให้การสนับสนุนเพิ่มขึ้น